เป็นคลิปที่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าวัยรุ่นคนนี้
โมโหไปอารมณ์เสียมาจากไหนถึงขั้น

แล้วบนเพดานเลยนะแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบ

ถีบเข้าไปที่กระจกรถเก๋งคันเดิมอีกหนึ่งครั้ง

คือเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่อยู่ในรถคันสีขาวนี่แหละค่ะ
คนที่ก่อเหตุเขาลงมาจากรถเก๋งสีดำ

แล้วก็ถีบรถเก๋งอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เป็นพลเมืองดี

นั่งอยู่อีกคันแล้วก็ถ่ายเหตุการณ์ไว้ทั้งหมด
แล้วก็เอามา แชร์ในโลกโซเชียล มีเดียค่ะหายัง อัดคลิปดิ

อย่างที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยความยาวของคลิปคลิปนี้นะคะ

ซึ่งผู้ที่โพสต์คลิปนี้
ก็ได้บรรยายถึงเหตุการณ์บอกว่า
วัยรุ่นกลางไม่พอใจลงมากระทืบรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
คนโพสต์เนี่ยเป็นการแชร์ต่อมาอีกทีนึงนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนที่อยู่ในรถเก๋ง
เป็นพี่สาวของตัวเองกำลังจะขับรถกลับบ้าน
แต่ทีนี้รถเก๋งคันสีดำไม่รู้ขับมาจากไหน
เบียดก่อนแล้วก็เปิดกระจก
โชว์นิ้วให้ยกนิ้วให้หนึ่งนิ้ว

ก็แสดงว่าจะต้องมีอารมณ์โมโหหรือโกรธเรื่องอะไรมา

หลังจากนั้นค่ะไม่พอนะคะลงมานี่แหละค่ะ
มีพฤติกรรมขึ้นไปบนหลังคารถแล้วก็กระโดดลงมาถีบกระจกอีกทีหนึ่ง

ซึ่งคลิปนี้เขาเอาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ

บอกว่าคนละพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจบอกว่าแจ้งความไม่ได้เรื่องนี้
คนละพื้นที่กันเขาก็เลยอยากจะให้สังคมเป็นผู้ตัดสิน

ทีนี้คลิปนี้นะคะถูกแชร์ออกไปแชร์ออกไปอีก
ทำให้ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก
ส่วนใหญ่เรียกร้องอยากจะให้ตำรวจตามหาตัวชายคนนี้ให้ได้
เพราะถือว่าการกระทำนี้ผิดกฎหมาย

อยากจะให้รอดูต้นสายปลายเหตุของเรื่องเสียก่อน

ขณะที่บางคนมองว่าความใจร้อน
ทำให้เกิดปัญหาบานปลายมานักต่อนักแล้วนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็วันนี้นำเสนอก่อนนะ
เดี๋ยววันหลังจะตรวจสอบต่อไปว่าตำรวจรับเรื่องแล้วหรือยังนะคะ
และผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเป็นใครแล้วเกิดเรื่องอะไร
ก่อนที่จะปรากฏเหตุการณ์ในคลิปค่ะ ครับ